ดังนั้นโค้งสุดท้ายในช่วงนี้อีกไม่กี่วันจะได้ไปใช้สิทธิ์เนี่ย
ไปดูบรรยากาศการปราศัยหาเสียงกันหน่อยครับ

ชูทงแบบนี้สีแดงแบบนี้เพื่อไทยครับ
แคนดิเดตนายกขอให้แลนด์สไลด์ให้กับทางเพื่อไทย
คุณอุ้งอิงแพทองทานชินวัฒน์บอกว่าตั้งใจจะทำทุกนโยบาย
และจะทำได้จริงด้วยไม่ต้องฝันลมๆแรง
ดังนั้นอย่าเพิ่งปันใจให้ใคร
ในขณะที่แคนดิเดตนายกอีกหนึ่งคนของทางเพื่อไทยครับ
คุณเศรษฐาทวีสินย้ำไม่จับมือสองปอจัดตั้งรัฐบาล
แล้วก็ย้ำอีกครับต้องได้ สามร้อยเจ็ดสิบหก เสียง
เพราะแม้เพื่อไทยได้ สองร้อยห้าสิบเอ็ด เสียง
ก็เชื่อว่าสวอีก สองร้อยห้าสิบ เสียงน่ะ

ถอยหลัง เราก็อยากเห็นการเปลี่ยนแปลงของชีวิตของพี่น้องเหมือนกัน ขอให้ทุกคน
เพิ่งปันใจนะคะ เลือกเพื่อไทยทั้งสองใบ ทั้งคน ทั้งพรรคให้แลนด์สไลด์ที่เชียงใหม่ได้ไหมคะ แค่ สองร้อยห้าสิบเอ็ด ไม่พอ
เราต้องการเยอะกว่านั้นเราต้องการมากกว่านั้น
สามเจ็ดหก ยิ่งดีครับ ขอบคุณครับ

รวมไทยสร้างชาติครับพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชา

วันนี้ตลอดทั้งวันอยู่ที่ชุมพรขึ้นรถแห่นะฮะ

ช่วยผู้สมัครที่อำเภอประทิวท่าแซะสวีแล้วก็หลังสวนครับ
ขอคะแนนเสียงชาวชุมพรแล้วก็อ้อนด้วย

ลูกอ้อนวันนี้รักแล้วรักอยู่รักต่อ
ให้เลือกรวมไทยสร้างชาติเป็นรัฐบาลไปสารงานต่อครับ
ให้ทุกคนมีรอยยิ้มแล้วบอกด้วยครับ
ลุงตู่คนนี้รอบนี้เรียกลุงละ

ไม่เคยทรยศประเทศชาติครับ
นะมันต้องมีสสไปช่วยด้วยในสภาใน
พมมันก็ลุงตู่โดนยำเละหมดในสภา

สัญญาสายันสัญญาว่าจะเลือกเบอร์ยี่สิบสองกับเบอร์สิบสองใช่หรือไม่ใช่

หัวหน้าพักอย่างคุณอนุทินชาญวีรกูลครับ
ตอบคำถามที่ว่าคือถ้าพักได้กลับมาเป็นรัฐบาลเนี่ย

ก็ต้องบอกว่าเป็นกระทรวงแหมใหญ่ทั้งนั้นเลยนะครับ
สาธารณสุขคมนาคมท่องเที่ยวและกีฬาเนี่ย

ภูมิใจไทยไม่มีสิทธิ์ไปยึดกระทรวงไหน
กระทรวงดีหมดมีภารกิจทำคุณประโยชน์เพื่อชาติ
ส่วนกรณีของอดีตนายกทักษิณที่อยากจะกลับมาเลี้ยงหลาน

อย่าไปผูกทุกเรื่องกับการเมือง
แล้วก็ดีแล้วที่จะกลับสู่กระบวนการยุติธรรม

ตอนนี้ผมยังเคารพนับถือท่านเหมือนเดิม
ไม่ได้ลดน้อยลง

โค้ดคำพูดชัดหน้าจอนี้นะครับ

นี่ยกมือไหว้ยิ้มหวานโปรยยิ้มครับ
ช่วยผู้สมัครที่ตลาดหมู่บ้านเศรษฐกิจและตลาดธนบุรี
ตั้งใจใช้ประสบการณ์ สามสิบ ปีแก้ทุกข์ให้ประชาชน
และที่ตลาดพลู นะครับขอให้เลือกไทยสร้างไทยให้โอกาสดิฉันได้เข้าไป ทำงาน
เป็นยากันยากันลุง
ผมก็พยายามดูไม่ใช่ยากันยุงใช่ไหมเนี่ย

ยากันลุงฮะจริงเลือกแล้วลุงคนไหนก็ไม่ได้มาขอสามปี
หากทำไม่ได้จะขอลาออกไม่ต้องอยู่ แปดเก้า ปีแล้วรอคนมาไล่

คุณหญิงหน่อยบอกแบบนี้ ถ้าอยากได้ยากันลุงไทยสร้างไทยเขาเสนอตัวแบบนี้นะครับ ค่ะ

พรรคเสรีรวมไทยครับของป่าเสรี

พลตำรวจเอกเสรีพิสุทธิ์เตมียเวทครับปราศัยขอเสียงที่นครพนม
และช่วงหนึ่ง ตั้งคำถามถึงกรณีที่คุณทิพานันสิริชนะ
ผู้สมัครสอบบัญชีรายชื่อจากรวมไทยสร้างชาติ
เป็นดราม่าไปเมื่อวานใช่ไหมฮะที่เป็นข่าวกันไปเนี่ย
ค่ะ คือถามว่าคือถ้าไม่ได้เป็นรองโฆษกรัฐบาล
ไม่ได้อยู่รวมไทยสร้างชาติจะรอดไหม
แล้วก็เชื่อว่าพักอื่นก็ทำไม่ได้หรอกนะแบบนี้
แล้วก็เป็นกระแสที่ในโลกออนไลน์ก็มีการวิพากษ์วิจารณ์กันเยอะใช่ไหมครับ

อยากให้ตัดใจจากลุงตู่ เลือกลุงเสรี ค่ะ

นี่คือสิ่งที่เสรีรวมไทยเขามีการปราศัยเอาไว้นะครับ
ค่ะและแน่นอนเราคงจะต้องพูดถึงไม่พูดก็ไม่ได้นะคะ
ทางด้านของพักก้าวไกลแล้วกรณีของคุณพิธา
ซึ่งก็นอกเหนือจากเป็นหัวหน้าพักก็เป็นแคนดิเดตนายกเพียงหนึ่งเดียวของพรรคด้วย
มันมีประเด็นเรื่องที่คุณเรืองไกรเนี่ยมีการไปยื่นคำร้องขอต่อกกต.
ขอให้ตรวจสอบเรื่องเกี่ยวกับการถือหุ้นของบริษัทไอทีวีจำกัดของคุณพิธา
ซึ่งจริงคุณพิธามีการออกมาโพสต์ด้วยนะคะก่อนหน้า
มีการแก้ต่างไปแล้วว่าตัวเขาเองเป็นเพียงผู้จัดการมรดก
แล้วจริงก็ให้ทีมกฎหมายของพักไปศึกษาระเบียบมาก่อนหน้านี้แล้ว
พร้อมที่จะชี้แจงต่อกรกตแล้วยังบอกต่อด้วยว่า
มันอาจจะเป็นการสกัดขาทางการเมืองค่ะ รอให้คำร้องมาแล้วก็เดี๋ยวชี้แจงได้ครับมีทั้งหลักฐานแล้วก็หลักการทางกฎหมายเตรียมพร้อมมีทีมกฎหมายพร้อมเพราะฉะนั้นเรื่องนี้เนี่ยเราไม่กังวลเลยก็ขอให้เข้าสู่เลือกตั้งด้วยความหวังนะครับ มันก็เกิดขึ้น ช่วงโค้งสุดท้าย สามสี่ วันก่อนเลือกตั้งแต่ผมก็เชื่อว่าทำอะไรเราไม่ได้ เตะตัดขาไหมคะพี่

คืออันนี้เป็นจังหวะที่คุณพิธาไปหาเสียงนะคะ
ขึ้นรถแห่อยู่ที่เขตดอนเมืองสายไหมแล้วก็บางเขนนั่นแหละค่ะ

คุณเรืองไกรริกิจวัฒนะล่ะเขาบอกว่าหลักฐานเป็นยังไง
บอกว่ามีการไปคัดหลักฐานมาจากกรมพัฒนาธุรกิจการค้า
เมื่อวันที่ ยี่สิบเจ็ด เมษายนนะคะปี สองพันห้าร้อย
คุณพิธาเนี่ยยังมีชื่อเป็นผู้ถือหุ้น สี่หมื่นสองพัน หุ้น
ซึ่งบริษัทยังประกอบกิจการสื่ออยู่
และก็เป็นบริษัทลูกของบริษัทสื่อบริษัทหนึ่งด้วย
ก็เหมือนกับเป็นการยอมรับครึ่งหนึ่งหรือเปล่า
และเป็นกฎหมายคนละฉบับนะ
เพราะเรื่องนี้ที่ร้องมันเป็นเกี่ยวข้องกับคุณสมบัติ
และลักษณะ ต้องห้ามในการลงสมัครสสทีนี้บริษัทดังกล่าว

ว่าคุณพิธาไม่ได้มีการแจ้งบัญชีทรัพย์สินเรื่องหุ้น

หากกรกตตรวจสอบเสร็จก่อนเลือกตั้งมันก็จะไม่ซ้ำรอยเหมือนคุณธนทรใช่ไหม
ถูกไหมเพราะตอนนั้นคุณธนทรเนี่ยหลังเลือกตั้งเสร็จเรียบร้อยเรียบร้อยแล้วนะคะ
ก็ที่จะไปถึงสารรับนูลวินิจฉัยในการขาดคุณสมบัติอันนี้ก็จะไม่เหมือนกันนะคะ
ถ้าเกิดว่ากรกตตรวจสอบเสร็จก่อนแต่มันจะทันไหม
เพราะว่านี่มันเหลือแค่สี่วันเองใช่ไหมคะ
ทีนี้ทางด้านของคุณอนุพงศ์ค่ะ
ท่านเป็นรองผอองค์การกระจายเสียงและแพร่ภาพสาธารณะแห่งประเทศไทย
มีการโพสต์เฟซบุ๊กด้วยนะคะถึงกรณีนี้
ข้อความแบบนี้นะคะว่า บริษัทไอทีวีเนี่ยนะคะจากเหตุการณ์เนี้ย

ไอทีวีจริงๆมีการหยุดประกอบกิจการไปตั้งแต่เที่ยงคืนของวันที่ เจ็ด มีนาคม สองพันห้าร้
ซื้อขายหุ้นไม่ได้ตั้งแต่ ยี่สิบสี่ กรกฎาคม ปี สองพันห้าร้อย
ปัจจุบันบริษัทอยู่ระหว่างการฟ้องร้องพิพาททางกฎหมายกับสปน.
จากกรณีอนุญาโตตุลาการวินิจฉัยชี้ขาด
ซึ่งไม่ชอบด้วยกฎหมาย สองพันแปดร้อยเก้าสิบ ล้านบาท

ไอทีวีมีรายได้จากการลงทุนและดอกเบี้ยรับเนี่ย
อยู่ที่ ยี่สิบจุดห้า ล้านบาท
กำไรสุทธิเนี่ยอยู่ที่ แปดจุดห้า ล้านบาท
มีบริษัทย่อยหนึ่งบริษัทก็เป็นบริษัทที่ให้เช่าอุปกรณ์สื่อแต่หยุดกิจการไปแล้ว
กลุ่มผู้ถือหุ้นใหญ่โดยพฤติการมีอิทธิพลต่อการกำหนดนโยบาย
และการดำเนินงานของบริษัทไอทีวีในปัจจุบัน ก็คือบริษัท InTouch Holding จำกัดมหาชน
และการรักษาสถานะความเป็นนิติบุคคลของ ไอ ที วี เพื่อฟ้องร้องกับสปน.
อะแล้วก็วงเล็บไปด้วยว่าอันนี้ความเห็นผู้เขียน
ส่วนพักมาต่อกันที่เรื่องการเขาใช้วิธีการหาเสียงแบบดาวกระจาย
พรรคก้าวไกลนะคะก็จะส่งเหล่าบรรดาผู้ช่วยหาเสียงต่างๆไปลงพื้นที่ในต่างจังหวัด
คุณช่อเหมือนกันค่ะก็เป็นหนึ่งในผู้ช่วยหาเสียง
ลงพื้นที่ที่จังหวัดกำแพงเพชรนะคะคุณผู้ชมค่ะ
แน่นอนแหละก็จะมีทั้งกลุ่มที่สนับสนุนนี่ก็มาแบบนี้
มามอบดอกไม้บ้างมาให้กำลังใจบ้างนะคะ
มาหมอบคล้องพวงมาลัยก็มีค่ะ
แต่ว่ากลุ่มที่ไม่สนับสนุนก็เกิดขึ้นอีกแล้วเหมือนกัน
แล้วก็มีการมาเบิ้ลเครื่องมอเตอร์ไซค์ใส่ด้วยนะคะ
เดี๋ยวลองดูบางช่วงบางตอนค่ะ
ก็เป็นภาพแบบนี้นะคะแต่ว่าก็ดียังไม่ได้บานปลายอะไรค่ะ